คุณผู้ชมคะเวลาที่ไปพักที่โรงแรมไปพักที่ห้องพัก

ผู้หญิงคนนี้เธอทั้งแหวนเพชรทั้งแหวนทองทั้งสร้อย
หายมูลค่ามันก็หลายหมื่นนะนะ แล้วก็ไม่ใช่หายแค่อย่างเดียวนะ
ข้าวของในห้องเนี่ยโอ้โหกระจัดกระจายเลยฮะ
แต่ทีนี้ค่ะพอของมันหายเยอะอ้าวพยายามติดต่อทางเจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรมนอกจากไม่ขอโทษแล้วยังบอกว่าน้องก็ไปแจ้งตำรวจสิคะ
มันยังยิ่งทำให้เธอแบบเจ็บช้ำเหลือเกิน

เดี๋ยวไปดูคลิปนี้หน่อยค่ะตอนที่ผู้เสียหายเนี่ย

โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมข้าวของในห้องมันกระจุยกระจายแบบนี้

เธอไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะที่สระบุรีนะ

เข้ามาในห้องแล้วก็มาลื้อค้นข้าวของมาขโมยของมีค่าไปด้วย
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดกันยาที่ผ่านมา
เธอจ่ายค่าที่พักไปห้าคืน
คืนละสี่ร้อยอะห้าสี่ยี่สิบก็รวมเป็นเงิน สองพัน บาท

แต่คืนที่สองพอกลับมาที่ห้องพักตกใจ
ว่าทำไมห้องถึงถูกลื้อแบบนี้
แล้วพอไปดูนะว่าประตูโดนงัดหน้าต่างโดนแงะหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีร่องรอยถูกงัดแงะเลย

พอเข้ามาถึงในห้องพักเธอก็วางเอาไว้
แหวนเพชรทองคำขาวราคาประมาณสามหมื่นบาท
แหวนทองคำสลึงหนึ่งแปดพันบาท
มีสร้อยคอพร้อมจี้พระพิคเนตต่างหูชุบทอง
วางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยหายไปหมดเลยค่ะ

ทางเจ้าของโรงแรมบอกมาว่า

หลังจากนั้นพยายามนะติดต่อเจ้าของโรงแรม

เธอก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็มาถึงห้องเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
มาถึงห้องที่เกิดเหตุก็มาตรวจสอบดู
แล้วก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดจากทางโรงแรม
ปรากฏว่ามันมีภาพแค่บางช่วง
ไม่ได้มีครบตลอดเนี่ยนะคะไม่ได้มีทุกช่วงเวลา
แล้วโรงแรมเขารับผิดชอบนะ
แต่คุณผู้ชมต้องฟังสิ่งที่โรงแรมรับผิดชอบ
คือจะรับผิดชอบค่าห้องพักที่เหลือสามคืน
เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท
แล้วก็ไม่ได้มีคำขอโทษอะไร
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อขอความเป็นธรรม
แล้วล่าสุดเนี่ยดิฉันเข้าไปดูเธอก็โพสต์อีกรอบนึงนะ
บอกว่าทางเจ้าของโรงแรมประสานไปยังตำรวจ
บอกให้ตำรวจคุยกับเธอ
เพื่อให้ลบโพสต์นี้ออกจากเฟซบุ๊ก

ทำให้โรงแรมเสียหายเธอก็ยิ่งเสียความรู้สึกสิคะ
ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรไม่รับผิดชอบ
แล้วยังจะให้ลบโพสต์อีก
แล้วมาโดนขู่แบบนี้เธอก็ไม่พอใจ

เลยไปถามร้อยตำรวจเอกสมยศคลังเงิน
รองสารวัตรสอบสวนสภพระพุทธบาทเนี่ยซึ่งทางทางด้านรองสารวัตรเนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูล
บอกว่าโรงแรมนี้อยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทที่สระบุรี
และตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้มีการเรียกเจ้าของโรงแรมมาแล้ว มีการเรียกผู้เสียหายมาสอบเบื้องต้นแล้ว
แล้วทีมข่าวก็บอกนะคะว่าโรงแรมนี้สร้างมานานแล้วอันนี้สภาพภายนอกโรงแรมนะคะสร้างมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็จากการสอบถามชาวบ้านแถวนี้ชาวบ้านเขาก็บอกนะบอกว่ามันเคยมีเหตุ
กรณีผู้เข้าพักเนี่ยโดนรื้อค้นทรัพย์สินในห้องมาเนี่ยสองสามรอบมั้งแต่มันก็ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โต
ส่วนทางโรงแรมก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะคะ บอกว่าจะให้ข้อมูลกับทางตำรวจทางเดียวเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เราต้องตามความคืบหน้าต่อด้วยนะคะ